จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรรับประทานอร่อยกันต่อเลยดีกว่านะคะ
โดยเฉพาะอินทพลัม
ผลไม้ที่ถือว่ามีใยอาหารมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
แต่ว่าจะพาไปกินที่ไหนติดตามพร้อมกันเลยในช่วง

ไปจ้าพากันไปที่สวนร่มไม้เลยค่ะ
ที่นี่อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
คุณดูค่ะสดมาเป็นพวง
นี่มัน อินทผลั ม อินทผลัม
โอ้ยลำเดียวก็พอแล้ว
ใหญ่มากๆเลยคุณชนะเนี่ย
สวนแห่งนี้เขาบอกเลยนะคะว่าเป็นสวนใหญ่มากปลูกบนพื้นที่กว่าสิบไร่ค่ะ
ให้สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาซื้อกันทานแบบสดจากสวนกันเลยทีเดียว
ซึ่งครั้งนี้อาจารย์รุ่งธรรมอดีตอาจารย์เกษียณคณะคหกรรมศาสตร์
เป็นหัวหน้าศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนั้น
ได้นำอินทผลัมมามาแปลงมาทำเป็นเมนูตามผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะ
คือเอาวัตถุดิบต่างมาต่อยอดให้เป็นอาหารคาวหวาน

อย่างวันนี้ที่อาจารย์กำลังทำอยู่นะคะก็คือเมนู
ข้าวผัดอินทผลัมสด ข้าวผัดอินทผลัม เอาอินทผลัมเนี่ยนะคะไปผสมกับข้าวผัด
ประกอบกับเครื่องเคียงองค์ประกอบอื่นเข้าไปนะคะ
สิบนาทีก็ทานได้แล้วค่ะ นะน่ารับประทานจริงๆได้คุณค่าสารอาหาร
อีกเมนูหนึ่งละกันกินกับข้าวนะคะ
นั่นก็คือเมนูที่เรียกว่าแกงมัสมันไก่อินทพลัมค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะใส่มันฝรั่งลงไปในแกงมัสมันนะ
แต่คราวนี้ไม่ต้องจะจะใช้อินทพลัมสดเลย
ใส่ลงไปพร้อมกับเนื้อไก่และเครื่องแกงมัสมั่น
ใส่ลงไปบนกระทะทองเหลืองแบบนี้ความร้อนเขากำลังดีนะคะ
แล้วก็เคี่ยวให้มันหอมนุ่ม
แล้วเนี่ยค่ะเนื้ออินทพรรมมันจะมีความหวานโดยธรรมชาติเนาะ
ไม่หวานแหลมหวานโดดอะคือหวานกำลังดีพอใส่เข้าไปมันกลมกล่อมมาก
ใช้เวลาเคี่ยว ยี่สิบ นาทีนะคะจากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลย
นอกจากสองเมนูที่ว่าไปแล้วคุณผู้ชม
ยังนำมาทำเมนูแซ่บอย่างส้มตำอินทผลัมด้วย
พร้อมทั้งสลัดกุ้งอินทพลัมก็มี
โอ้โหแซ่บนวงจริงนะคะ
ส่วนเมนูขนมหวานทำได้เหมือนกันนะคะ
คุณเชื่อไหมว่าอินทพลัมเนี่ยนำมาทำเมนูแกงบวชอินทพลัมด้วย

อีกอย่างหนึ่งก็คือแกงบวชเป็นของหวาน

ครบทุกอย่างค่ะหวานลดจริง

ดังนั้นเราได้ไอเดียแบบนี้ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสด้วยตัวเอง
อยากจะไปขอความรู้ไปได้ที่ศูนย์บริรักษ์ไทยค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรหรือโทรศัพท์ไปหาอาจารย์เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เออ

เพราะเดี๋ยวนี้ปลูกอินทพรรมหลายพื้นที่เลยนะคะ
ลองเอาไอเดียมาทำดูเผื่อว่าร้านค้าเนี่ยจะได้เมนูแปลก

อินทผลัมผลสดกัดไปดังกรอบเลย